ก็ พูดถึงเรื่องของจ่าแซมเนี่ยนะคะจ่าแซมเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งร่างได้ส่งจากทางสัตหีบไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่จังหวัดร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้ว
และเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเป็นวันสวดพระอภิษฐรรมศพจ่าแซมวันแรก
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะบรรยากาศงานสวดพระอภิษฐรรมศพจ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมนะคะ
จัดขึ้นที่วัดบ้านหนองคูอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด
คืนวันแรกก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมามีชาวบ้านแล้วก็ญาติญาติพี่น้องรวมทั้งข้าราชการทหารตำรวจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
รวมถึงเพื่อนร่วมรุ่น เพื่อนร่วมงานจากบริษัทท่าอากาศยานไทย โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีค่ะ
สวดพระอภิษฐรรมศพจ่าเอกสมานจะจัดเป็นเวลาเจ็ดวันนะคะ
พร้อมทั้งพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ด้วยค่ะ
จ่าเอกสมานเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือว่าหน่วยซิลรุ่นที่สาม
แล้วก็ลาออกจากราชการไปแล้วนะคะไปทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่
ตระเวนระงับเหตุประจำท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตั้งแต่ปี
เป็นสมาชิกหน่วยซิลที่มีความรู้มีความสามารถเป็นนักกีฬาไตรกีฬา
แต่ว่ายังคงมีความรักมีความผูกพันกับพี่น้องนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
โดยร่วมกิจกรรมอยู่เสมอจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต
ซึ่งได้สละชีพขณะที่เข้าร่วมภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต
ซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
ส่วนที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาลสินมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคน
เมื่อวานนี้ปรากฏว่าช่วงเริ่มการแข่งขันนักฟุตบอลทุกคนได้ร่วมยืนไว้อาลัย
แก่จ่าเอกสมานกุนันอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยซิลซึ่งเสียชีวิต
จากการเข้าร่วมภารกิจที่ถ้ำหลวง
โดยตัวแทนนักฟุตบอลชาวกาลสินขอยกย่อง
จ่าเอกสมานหรือว่าจ่าแซมเป็นวีรบุรุษ

จะสามารถช่วยเหลือน้องทีมหมูป่าออกจากถ้ำได้ในเร็ววัน
ซึ่งชาวกาลสินทุกคนเองยังรอฟังข่าวดี

ซึ่งจังหวัดกาลสินเป็นจังหวัดซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
สุดท้ายเราก็ต้องรอนะท่านแถลงข่าวอีกทีหนึ่ง

ว่าปฏิบัติการที่มันเป็นข่าวเป็นข่าว
ที่เรารายงานกันไปมันจริงเท็จอย่างไร
แล้วก็ส่งกำลังใจกันต่อไป